ค่ะไปเจออยู่แถวข้างทางรถไฟที่ชนบุรี

ก็น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์แล้ว
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ไปแกะรอยจากรูปศักดิ์
เขาบอกว่าเป็นรูปมังกรอยู่ที่บริเวณด้านหลังนั่นเอง
ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือผู้โดยสารที่ตกลงมาจากรถไฟหรือเปล่านะคะ
ตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมกันค่ะคุณผู้ชม
โดยตำรวจสพแหลมชะบังก็ได้รับแจ้งว่า
อยู่ใกล้กับร่องน้ำริมทางรถไฟนะคะ
แล้วก็อยู่ใกล้กับสะพานข้ามทางรถไฟ

แล้วก็ยังมีกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

เจอศพลักษณะนอนตะแคงเน่าเปื่อย

คือมันเป็นโครงกระดูกแล้วก็กลิ่นมันก็เหม็นเน่า

ยืนมุงดูอยู่บนสะพานนะคะ
แล้วศพนี้รู้ว่าเป็นผู้ชาย
ไปเจอรอยสักที่หลังขวา
ก็เห็นว่ามันเป็นรอยสักรูปมังกร
คิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองสัปดาห์

ก็ไปเจอนี่คือกางเกงนะคะ
เป็นกางเกงขายาวสีน้ำตาลตัวหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
แล้วก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปติดตามหาญาติ
หรือใครที่รู้จักกับคนเสียชีวิต

เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุ

จะต้องรอการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง

ก็ส่งให้แพทย์นิติเวชทางโรงพยาบาลแหลมชะบัง
ผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะคะ